ไปดูเรื่องของการหาโชคหาลาบกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับ
เราจะเริ่มกันที่วัดสุนทรธารามครับตำบลขามเปี้ยอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
เซียนตัวเลขเนี่ยไปจุดทูบนะฮะขอโชคลาภจากหายโบราณปู่คำย่าทองแล้วก็โรยแป้ง
รูปรูปถูถูถูนะครับก็เห็นของดีเอาไปเสี่ยงโชคกัน
เท่านั้นยังไม่พอเพราะว่าข้างหายโบราณ
เขาบอกว่ามีไม้ตะเคียนเจ้าแม่ศรีสุนทรครับ
วางนอนทอดยาวอยู่ไปโรยแป้งลูบถูลูบถูนะฮะ
ก็ได้เห็นสิ่งที่ปรากฏขึ้นมาเห็นอย่างชัดเจน
จากนั้นก็พากันแยกย้ายไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคกันครับ
ต่อเนื่องค่ะพาคุณผู้ชมไปที่ที่สองนะคะ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่นี่เขาโด่งดังมากนะคุณ
อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณค่ะ
คนไปขอโชคขอลาบสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันไม่ขาดสาย
ดูสิตลอดทั้งวันเลยนะคะไปขออะไรมั่ง
น้ำแดงเอาไปไหนอะไปแก้บนกุมารเจ้าสัวเหงค่ะ
ไปขอพรจากพ่อปู่ฤษีพรหมเมษรวมทั้งมีการเช่าตะกุด
คู่ชีวิตวาสนาเศรษฐีแล้วก็ที่พลาดไม่ได้คือ
ส่องเลขโสรสารตะในอ่างน้ำมนที่เขาลอยจับคู่กันนะคะ
โดยนายกาจพลภัยร้อหรือว่าอาจารย์ลือตกบ้าน
เจ้าของรายการคืนปลุกผีก็มีการจุดประทัด
นัดแก้บนค่ะที่โชคดีได้ลาบจากอ่านน้ำมนต์นะคะ
เป็นงวดที่สิบแปดเฮ้ย งวดที่สิบแปดติดต่อกันแล้วอะค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยส่องต่อเลยนะคะ
ส่องไปที่อ่างน้ำมนต์งวดนี้อาจารย์ลือตกบ้าน
เห็นเลขอะไรขอฟังหน่อยจ้า
ผมยังเล็งอยู่ที่เลขเจ็ดนะชุดนี้เลยครับนะนี่ครับนะกลุ่มนี้เลยนะครับนะที่เกาะกลุ่มกันอยู่ครับผมนะ อ๋อได้แล้วอาจารย์ลือ ส่วนตัวผมเนี่ยแปดเนี่ยโอ้โหฝังใจ ฝังใจมานาน
ตามไปเรื่อยตามอีกอะ อะ
ขยับไปอีกนิดหนึ่งพาไปที่อำเภอวิเศษชายชาญ

ตะเคียนในห้องกระจกติดแอร์นะ
มีคนไป ถวายอาหารพระเยอะนะฮะ
แล้วก็มีการไปตั้งเครื่องเส้นไหว้นะฮะ
ทำบุญเลี้ยงพระให้นางรำมารำถวายแม่แก้มเรือนทอง

ใครได้โชคลาภกันไปก็ต้องมาลำถวายแก้บนกันไป
ขณะเดียวกันชาวบ้านที่ยังไม่ได้

ขอให้ได้โชคลาภนะสิบหกธันวาคมนี้อีกวันหนึ่ง
คนก็มาขอจุดสำคัญก็คือ
ที่นักเสียงโชคเขาว่ากันว่าเห็นชัดเจนแต่เห็นเป็นเลขอะไร
ก็แล้วแต่จินตนาการบางคนก็เออฉันเห็นเป็นเลขอาราบิกนะ
บางคนฉันก็เห็นเป็นเลขไทยนะทำไมเธอเห็นไม่เหมือนกันอะไรแบบนี้
แล้วแต่บุญภาวาสนาส่งแล้วกันฮะ
ครับปิดท้ายช่วงนี้กันที่ต้นกล้วยหอมครับ
มันไม่ยอมตายแม้ว่ามันจะถูกตัดต้นทิ้งแล้ว
แต่มันยังแทงปลีออกเครือกลางต้นนะฮะที่ถูกตัดไปนั่นแหละ
เดี๋ยวผมจะอ่านช้านะออกมาสองปลีในหนึ่งเครือ
นับได้สิบเอ็ดหวีนะฮะ
ปลูกอยู่หน้าบ้านเลขที่สามสิบแปดหมู่หกตำบลย่านรี
อำเภอกบินบุรีจังหวัดปลาจีนบุรีครับ
เมื่อกลางดึกคืนก่อนนะครับคุณทวดบุตรทองวัน
อายุตั้งเก้าสิบหกปีแล้วนะท่านเป็นเจ้าของบ้านครับ
อาจารย์เริงอาจารย์เริงคนนี้เป็นหมอศัยศาสตร์
ชื่อดังครับมาทำพิธีขอโชคลาภ
โดยมีลูกหลานชาวบ้านรู้ข่าวแล้วก็มาขอดูด้วยนะนะฮะ
อาจารย์เริงท่านท่านจุดทูบเทียนนะครับบอกกล่าวเจ้าที่
แล้วเอากระมังใหญ่นะครับมาทำเป็นอ่างน้ำมนต์
หยดน้ำตาเทียนนะฮะหยดแล้วนะครับ
ชาวบ้านเห็นแล้วก็ฮือฮาฮือฮาเลย
เพราะว่าอะไรคือน้ำตาเทียนมันเกาะกลุ่มเหมือนตัวเลข

พากันใช้มือถือถ่ายรูปเอาไว้ก่อนนะฮะ
แล้วเดี๋ยวจะเอาไปเทียบเคียงซื้อลอตเตอรี่ต่อไปครับ

เออคล้ายเลขโสโลสารตะไหม?